คุณผู้ชมครับ นางสาวไข่มุกและนางสาวพลอยอดีตพยาบาลเนี่ย
บอกให้ช่วยเหลือเธอหน่อยนะครับติดตามคดีให้เธอหน่อย
เธอไปนะครับก็เปิดบาดแผลให้ดูแผลน้ำร้อน
ถูกบังคับให้ตบตีกันเองนี่คือสิ่งที่บอกคุณปวีนา
แล้วเล่าย้อนนิดนึง คือก็เล่าย้อนให้คุณปวีณาฟังว่า
ฮารุเนี่ยนะเขาอ้างว่าเป็นลูกท่านทูต
รู้จักตำรวจทหารคนวงการบันเทิงประกวดนางงาม
มามาร่วมลงทุนขายออนไลน์ขายคอลลาเจนกัน
ทั้งสองคนลาออกจากพยาบาลเลยครับคุณผู้ชมครับขายบ้านขายรถกู้หนี้ยืมสินมา
นะฮะนี่ตอนที่ให้ดูแผลครับคุณผู้ชมฮะ กู้หนี้ยืมสินมาลงทุนขายคอลลาเจน
นะครับเป็นเงินกว่าสิบล้านบาท มามาช่วยกันไลฟ์
คือก่อนที่จะโดนทำแบบนี้นะตอนนั้นก็ยังดีกันอยู่
มามาช่วยกันไลฟ์ขายคอลลาเจนผ่านออนไลน์นะครับ
ปรากฏว่าทำยอดขายไม่ตามเป้าเขาอ้างแบบนั้น
บอกนี่เธอรู้ไหมว่าเราเป็นหนี้กว่าร้อยสี่สิบล้านแล้วนะ ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากถูกทรมานที่ชี้แผลให้ดูเธอพยายามจะหนีแต่ถูกขู่
เดี๋ยวจะแจ้งให้ตำรวจจับนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นหนี้บริษัทนะ
แล้วสั่งรอปภไว้แล้วถ้าสองคนนี้ออกจากคอนโดแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนทำให้เหยื่อทั้งสองคนถึงขั้นเคยคิดสั้น
จะฆ่าตัวตายครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนหลังก็คือลาดทั้งตัวคือเทอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วแขนเราอยู่แบบนี้มันก็เลยแบบลาด

แล้วก็จะมีบางช่วงที่เขามัดมือไขว้หลัง
หรือว่ามัดปากไม่ให้ร้องอะไรอย่างนี้

รอบนี้ค่ะตั้งแต่โดนเตารีดเลย
แล้วก็หลังจากนั้นมาน้ำร้อนก็ด้วย

ใช่ ใช่ ถุงน่องมัด
แล้วก็ขนของส่วนตัวเราไปทิ้งหมดเลย
เมื่อกี้คือวิบากรรมของไข่มุกกับพลอยใช่ไหม
ไพรินเหยื่ออีกรายถูกขังเหมือนกัน
ทำร้ายให้ตบตีลูกตัวเองพยายามให้ลูกนี่เกลียดแม่
แล้วฮารุเนี่ยเป็นแม่พระเข้ามาปลอบนะครับ
คือตอนนี้ทั้งแม่ทั้งลูกยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
เอาคุณปวีนาหงสกุลว่ายังไงนะครับ
ท่านเป็นประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
พาพยาบาลทั้งสองอดีตพยาบาลทั้งสองคนไปที่ศูนย์พึ่งได้
โรงพยาบาลตำรวจครับเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวของเหยื่อพยาบาล
อีกรายหนึ่งแล้วเข้าประชุมร่วมกับสหวิชาชีพ
คนคนหนึ่งต้องโดนหนักขนาดไหนถึงเป็นแผลขนาดนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะพาผู้เสียหายทั้งหมดสี่คนก็คืออดีตพยาบาลสองคน
แม่กับน้องชายอีกหนึ่งคนนะครับ
ไปพบใคร ไปพบนั่นแหละฮะนั่งข้างกันครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สโมสรตำรวจ
เพื่อจะติดตามคดีช่วยเหลือเยียวยากันต่อไป
นี่เป็นความคืบหน้าของเหยื่อของฮารุนะครับ
ที่ล่าสุดไปขอให้คุณปวีนาช่วยติดตามคดีแล้วครับ